เป็นเรื่องของหนี้สินเป็นเรื่องของปากท้อง
มีสาวท้องแก่คนหนึ่งเครียดมากหาทางออกไม่ได้

ตัดสินใจ ใช้เสื้อกล้ามผูกคอตาย
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเธอมีการโพสต์เฟซบุ๊กก่อน
แล้วก็มีคนเห็นญาติญาติก็เลยรีบมาช่วยเหลือไว้ได้ทันนะคะ

ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องเช่า
ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ

เร่งช่วยประถมพยาบาลหญิงท้องแก่วัยสามสิบเอ็ดปีนะคะ
ใช้เสื้อกล้ามเนี่ยพยายามแขวนคอตัวเองจนหมดสติอยู่ในห้องน้ำ

ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา

นางศรีอักษรแม่สามีของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ก็เจอเพื่อนของลูกสะพ้ายรีบวิ่งมา
บอกว่าลูกสะพ้ายพยายามจะฆ่าตัวตาย
บอกให้คนแถวนี้ช่วยพังประตูเข้าไปที
ก็เห็นสภาพเลยคือแขวนคออยู่แล้วก็หมดสติอยู่เลย
ทำอะไรอยู่ฮะ เอาผ้าเอาเชือกอะผูกคออยู่ในในห้องน้ำแค่นั้นแม่เห็นแค่นั้นแล้วแม่ก็คือแม่รับไม่

เหตุเกิดจากอะไรแม่ที่เขาทำแบบนั้น
ทีนี้เพื่อนของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

ภูมิใจที่เกิดเป็นลูกพ่อรักพ่อและครอบครัวที่สุด
ขอบคุณและขอโทษทุกคนรักเพื่อนทุกคน
อ่านแบบนี้ปุ๊บเอกใจเลยค่ะว่าเอ๊ะคิดจะทำอะไรที่มันไม่ดีหรือเปล่านะ

เพื่อนคนนี้รีบขับรถออกจากบ้านในอำเภอแหลมชะบังเลยนะ
มุ่งหน้าจะมาหาเพื่อนที่ที่อำเภอศรีราชาเนี่ยค่ะรีบบึงรถมาเลย
แล้วพอมาถึงก็เจอลูกอีกสองคนของเพื่อนวิ่งเล่นอยู่หน้าห้องเช่า
รีบเดินไปเปิดประตูแต่ประตูล็อกค่ะตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับ
เอาล่ะสิต้องเป็นอย่างที่คิดแน่เลย
แล้วก็บังเอิญเจอแม่สามีแวะมาพอดี
ก็เลยเป็นเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นก็คือตะโกนในคนมาช่วยพังประตูเข้าไป

สุดท้ายก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ